คุณผู้ชมคะทางเพจเฟซบุ๊คกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้แจ้งข่าวเจ้าตุลาค่ะช้างลูกช้างที่พลัดหลงจากเราไปแล้วนะคะ
ดูแลมาสักสิบเดือนกว่าได้
คนที่ติดตามอาการต่างก็เศร้าเสียใจนะคะที่เจ้าตุลาเนี่ยจากไป
ทีนี้สัตวแพทย์ชี้แจงสาเหตุบอกว่าอ่อนแอเนื่องจากพันธุกรรมค่ะ นอนไปเลยนอนยาวไปเลยเหมือนเฝ้า อะไรนะ หนีกัน
แล้วโอ๊ยน่ารำคาญอย่ามายุ่งกับฉัน นอนนอนนอนมั่งนอนมั่ง

น้องนอนบ้าง น้ำลายกระเด็น
ภาพความน่ารักนะคะของลูกช้างป่าตุลาค่ะ
ก็ทางทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโพสต์เอาไว้
ในเฟซบุ๊คของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เป็นช้างเด็กอายุหนึ่งปี ก็เจ้าหน้าที่แฟนคลับก็เสียใจอะค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็ติดตามพัฒนาการของตุลามาตั้งแต่วันแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ตุลาเนี่ยพลัดหลงกับแม่ช้างป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
ตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเมื่อเก้าตุลาคมปีที่ผ่านมา
ก็ระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่ดูแลประมาณสิบเดือนกว่าได้
แล้วก็ยังพบว่าตุลาป่วยด้วยภาวะโรคกระดูกบางพออาการกำเริบก็เลยเดินไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครนพยุงตัวให้ยืนแล้วก็รักษา
แต่ว่าขาหน้าทั้งสองข้างเนี่ยงอ แล้วก็บวมนะคะต้องให้ยาลดปวด ต้องพันขาลดการอักเสบ
สัตวแพทย์คือพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ

นอนเพื่อรักษาอาการ
แล้วก็นอนรักษาอาการไปเรื่อยจนตุลาหมดลมหายใจไป
สาเหตุก็คือเกิดจากภาวะช็อกนะคะ
จากอาการบาดเจ็บรุนแรงที่ขาหน้าทั้งสองข้าง
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาตามอาการค่ะ
จนตุลามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเติบโตร่าเริงตามวัย
เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อม
ตุลาสามารถกลับเข้าป่าได้

สุดท้ายตุลาก็ไม่ได้กลับเข้าไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติของช้างป่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่รักตุลาค่ะ
ก็พากันแชร์คลิปวิดีโอความน่ารักความสดใสของเจ้าช้างป่าตัวน้อย
ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอ และฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไงให้
เป็นความคิดถึง แม้นานเท่าไรเธอจะอยู่ ในใจ เป็นเรื่องจริงในความทรงจำ น่ารักมากจริงๆก็อยู่ในความทรงจำของเจ้าหน้าที่
และคนที่ติดตามอาการตุลาตลอดนะคะ
ก็แฟนคลับก็ไว้อะไรกันนะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจทีมสัตวแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่
แล้วก็คือเชื่อว่าสภาพจิตใจเจ้าที่ทุกคนก็แย่
เพราะว่าพยายามจะช่วยเหลือดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยมาตลอด
ก็เจ้าตุลาช้างป่าตัวน้อยได้พักไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมาน
คนก็บอกว่าสงสัยได้ไปวิ่งเล่นบนดาวช้างแล้วนะคะ